ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมค่ะก็เหตุการณ์จากการวิวาทกันของนักศึกษาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
กรณีของครูเจี๊ยบมีผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งคนก็คือน้องหยอด
ซึ่งเป็นนักศึกษาอุเทรนถวายนะคะ
ถูกคนร้ายสองคนบุกยิงริมถนนย่านคลองเตย
สุดท้ายน้องเสียชีวิตแล้วนะคะหลังจากเข้ารับการรักษาตัวได้แปดวันนะคะ
นายธนสรจำเมืองหรือว่าหยอดอายุ สิบเก้า ปี
นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งของอุเทรนถวาย
เสียชีวิตแล้วหลังจากรักษาตัวนานแปดวันนะคะ
อันนี้ก็คือจากเหตุการณ์ที่ถูกคนร้ายสองคนไล่ยิงจนบาดเจ็บ
เหตุการณ์เดียวกันกับที่เราสูญเสียครูเจี๊ยบนั่นแหละค่ะ
เมื่อเช้าวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน
ตอนนี้ครอบครัวอยู่ระหว่างทำเรื่องติดต่อขอรับศพนะคะ
ซึ่งแม่ของน้องหยอดเนี่ยบอกว่าที่ผ่านมาลูกชายสู้มาตลอด
เพราะลูกเป็นคนยืนหยัดต่อสู้อยากจะดูแลครอบครัว
หมอแจ้งว่าติดเชื้อในกระแสเลือด
ซึ่งเธอและครอบครัวจะนำร่างลูกชายไปบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านเกิด
ก็ขออนุญาตไม่บอกว่าเป็นที่ไหนนะคะ
จะทำการสวดพระอภิธรรมห้าคืนแล้วหลังจากนั้นก็จะชาปนกิจ
ส่วนทางคดีตำรวจแจ้งมาว่าพยายามเต็มที่เพื่อล่าตัวคนร้าย
มาดำเนินคดีก็ขอเวลาตำรวจทำงานด้วย
ซึ่งครอบครัวเนี่ยคุยกันว่าจะไม่เผาร่างลูกชายนะคะ
จะไม่ชาปนกิจจนกว่าจะได้รับความยุติธรรม
ครอบครัวเนี่ยมีการคุยเรื่องนี้กันแต่เดี๋ยวจะปรึกษากันภายในอีกครั้งหนึ่งค่ะ
และยืนยันไม่ขออโหสิกรรมให้ผู้ก่อเหตุ
ยังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อยากจะบอกดวงวิญญาณของลูกชายว่าจะทวงความยุติธรรมให้
และขอให้ไปสู่พบภูมิที่ดีค่ะ
ตำรวจก็กำลังเร่งทำงานของท่านนะคะ เราอยากให้เขาจับรีบจับคนร้ายยังไง ค่ะแม่อยากให้ได้นาทีนี้ด้วยค่ะ ตำรวจจับได้ไหมคุณแม่ แม่ก็เชื่อมั่นในความสามารถของเจ้าหน้าที่นะคะ แม่ก็จะเรียกร้องความยุติธรรมให้ลูกให้ได้มากที่สุด ขอให้ลูกแม่ไปสู่สุคติสู่ภพภูมิที่ดีเพราะลูกแม่เป็น คนที่คิดถึงอนาคต
จะสร้างอนาคตคิดถึงจะทดแทนคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างนี้
แม่ก็ขอให้น้องไปสู่ภพภูมิที่ดีค่ะ
ในการรับศพวันนี้นะคะก็มีตำรวจสน.ปทุมวันเนี่ย
นี่รับศพนะคะมีตำรวจ เจ็ดแปด นายมาดูแลความปลอดภัยด้วย
เพราะว่าก็ยังห่วงเรื่องคู่อริจะบุกมาก่อเหตุซ้ำ
เนี่ยค่ะ ครับ คุณผู้ชมครับ